เป็นเรื่องของเจ้าตู่ผู้ซื่อสัตว์

เพราะเจ้านายเสียชีวิตในห้องน้ำที่บ้านพัก
คือสภาพเนี่ยคืออยู่ที่โถส้วมเลยอะค่ะแล้วเนี่ยดูสิ

เจอกับสุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเด
เป็นสุนัขพันธ์พื้นบ้านเนี่ยนะคะตัวผู้อายุหนึ่งปี
ยืนอยู่หน้าห้องน้ำแล้วมันเห่าใหญ่เลยนะ
ไม่ยอมให้คนอื่นเข้าไปคูคำรามใหญ่เลยค่ะ
ส่วนในห้องน้ำก็ไปเจอศพของนายเดชา
อับมะโตอายุสี่สิบสามปี
เป็นพนักงานช่างของเทศบาลสตึก
คือเสียชีวิตในสภาพที่นั่งอยู่บนโถส้วม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเอาตัวเจ้าเดย์ออกมาล่ามไว้ด้านนอกก่อน
หลังจากนั้นก็เข้าไปตรวจสอบศพ
คือจากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้
เจอเป็นขวดเหล้าขาวอยู่ในห้องน้ำหลายขวดเลย
แล้วก็จากการตรวจสอบน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง
ทีนี้จากการสอบถามน้องสาวของผู้ตายก็คือนางสาวพิมทิชาอับมะโต
ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าพี่ชายเนี่ยคือเขารักสุนัขตัวนี้มาก
ตอนที่เก็บมาเลี้ยงตอนแรกมันไม่มีชื่อ
ก็เอาชื่อแรกของตัวเองไปตั้งชื่อให้สุนัข
เพราะว่าผู้ตายชื่อเดชาแล้วสุนัขเนี่ยชื่อเจ้าเด
และพี่ชายเนี่ยนะคะก็มีโรคประจำตัว
คือป่วยเป็นวรรณโรคแล้วก็ตับแข็งเพราะว่าดื่มเหล้าหนัก
หมอมีการสั่งห้ามแล้วนะคะว่าห้ามดื่ม
แต่ว่าพี่ชายก็แอบดื่มก่อนไปทำงานเป็นประจำ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นญาติไม่ได้ติดใจการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็มอบศพเพื่อให้ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป